มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเรื่องของเพื่อนบ้านค่ะ คือเขาทะเลาะกันถามว่าทำไมก็เพื่อนบ้านเนี่ยไปเอาหมาไม่ใช่หมามาเลี้ยงนะมาเพาะพันธุ์ขาย
แล้วหมาเนี่ยทั้งเสียงดังทั้งอุจจาระไม่เป็นที่แล้วถามว่าคนที่เป็นเพื่อนบ้านเขาทนได้ไหมทนไม่ได้ด่าสามภาษาแบบนี้ค่ะ ค่ะ สามภาษาเลยเหรอ
มึงจะเอาสามภาษาเลยไหมอีหมาบักปอบบักสั้นหมา ซุ้มโง่ซุ้มปึก ซุ้มบ่มีสามัญสำนึก พ่อแม่มาสร้างมาสอน ภาษาอังกฤษบ่ dog stupid.
ภาษาอังกฤษบ่
Black Heart เออ

ไอ้มึงยังจะมีหน้ามาเถียงอีกแล้วหมามึงเห่าขนาดนี้ไอ้

สองเมตรไอ้แล้วมันเสียงดังไหม
ไม่แคร์คนอื่นเลยแคร์แต่ตัวเอง
ถ้าเป็นทีวีที่บ้านสงสัยเออเลอร์ไปแล้วสามภาษา

Bad Heart นะคะภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ

คือนี่ค่ะสุดทนแล้วไม่ไหวจริง
จัดเต็มสามภาษาแบบนี้เรียกได้ว่าด่าไฟแลบกันเลยทีเดียวนะคะ
มาหมดทั้งภาษาไทยภาษาถิ่นภาษาต่างประเทศ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นแถวหมู่บ้านแถวหมู่บ้านบางบัวทองค่ะ

แต่ก่อนเธอกับเพื่อนบ้านก็สนิทสนมกันดีนะ

กระทั่งเพื่อนบ้านนำหมามาเลี้ยงหลายตัวเพื่อเพาะขายหารายได้
คราวนี้แหละค่ะมาเป็นขยงแบบนี้
ทั้งเสียงเห่ากลิ่นอึหมามันมาเต็มเลย
วนใจเธอคือเธอบอกว่าจะเป็นโรคประสาทตายแล้วอะ

นี่แหละค่ะจากเพื่อนเป็นมิตรกลายเป็นศัตรู
เธอไปแจ้งเทศบาลแล้วก็ตำรวจหลายครั้งแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีการแก้ไขก็เลย
เอาล่ะในเมื่อตำรวจเทศบาลไม่แก้ใช่ไหม
ฉันแก้ปัญหาเองถ่ายคลิปประจานโพสต์ลงโซเชียลซะเลยค่ะ